คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นปีมาค่ะ
วงการบันเทิงของเราก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น
มีการสะดุ้งโยงมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ

ประเด็นตกอยู่ที่สสองสสายป่านั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

อันที่ป่านใช้เล่นกับเพื่อนห้าคน

โดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้เห็นอะไรทั้งนั้น
ป่านไม่ทันสังเกตว่าคลิปสั้นได้บันทึกอะไรไว้บ้างเพราะป่านเองโฟกัสที่หน้าจอโทรศัพท์ที่อยู่ในมือ
ทันทีที่รู้ตัวนะคะว่าป่าว่าป่านเนี่ยก็รีบลบสตอรี่ดังกล่าว แต่ด้วยความเร็วของโซเชียลค่ะทำให้เรื่องราวถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ป่านจะแก้ไขอะไรได้อีก
ทั้งนี้นะคะป่านต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งค่ะที่ได้ทำผิดพลาดไป เรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนให้ป่านทำอะไรอย่างมีสติรอบคอบทุกครั้ง
โดยเฉพาะการโพสต์สตอรี่ค่ะที่เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ลงทันทีแบบนี้ค่ะ ขอโทษจากใจค่ะ
โดยแฟนคลับนะคะก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างท่วมท้นเลยนะคะใน อินสตาแกรม เพราะเข้าใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขึ้นจริง อืม
หลายคนก็คิดไปถึงว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้คุณวุฒิแฟนของสายป่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดเห็นในอินสตราแกรมของคุณวุฒิเองนะคะก็มีการโพสต์รูปภาพค่ะเป็นการจับมือกับสายป่านนี่แหละ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าแรงกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วแค่นี้ไม่ระคายผิวนะคะ
ก็ถือว่าสองคนก็คงจับมือฝ่าฟันกับข่าวที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับชีวิตสักเท่าไหร่ในช่วงนี้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณไอ้คอมมือลั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์แรกกับคนบันเทิงนะคะ
ก็มีหลายเหตุการณ์วันนี้บันเทิงไทยรัฐก็ได้รวบรวมมาให้ได้ชมกันนะคะ
ดอลพิธีกรสายฮาอย่างหญิงแย้นนทพรค่ะ
ก็เพิ่งจะขำไม่ออกนะเพราะว่าเธอนั้นถูกวิจารณ์เละเลย
เธอทำรายการค่ะไปวิภาควิจารณ์หน้าตาของซุปตาเกาหลี แรงซะจนแฟนคลับเนี่ยทนไม่ได้
แถมยังมีศิลปินดาราร่วมวงตำหนินะคะว่าเราเนี่ยไม่ควรเหยียดเรื่องหน้าตาของใคร
ในไอจีแล้วก็ทวิตเตอร์ค่ะรุมตำหนิหญิงแย้เลยจนลุกเป็นไฟ
เธอต้องโพสต์ขอโทษแถมวอนอย่าเกลียดกันเลย
ขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์เหมือนกันนะคะเหตุการณ์
กรณีนี้หญิงแย้เองก็เขาเรียกอะไรให้บทลงโทษกับตัวเอง
โดยการหยุดเล่นโซเชียลไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นเองค่ะ
หรือจะเป็นกรณีนี้ค่ะคุณแฮชแท็กเราก็เพอร์เฟคในระดับหนึ่งเด้อ
และแฮชแท็กต่ำตมไม่หยุดของพิษกาชัยแล้วก็พลอยหอวังค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นการแขวะอดีตคนรักของฝ่ายชายนะคะ
ซึ่งไปออกรายการหนึ่งแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
แต่โลกโซเชียลก็มีสองด้านคุณผู้ชมผลพวงจากคำไม่กี่คำเท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงย้อนกลับมาทำร้ายคนโพสต์แบบไม่รู้ตัว
งานนี้ค่ะพีชแล้วก็พลอยก็เลยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบเช่นเดียวกันค่ะ
มาดูอีกหนึ่งกรณีแล้วกันค่ะแต่ถ้าเราจะนึกถึงโซเชียลร้อนระอุ
ก็ต้องนึกถึงวลีเด็ดระดับตำนานของนางเอกวัยใสปันปันสุทัศตา
ยังจำได้ไหมกับประโยคนี้ที่บอกว่าอีกะเออนะคะอันนี้ต้องขอเซ็นเซอร์จริงๆ
นะจ๊ะพร้อมรูปปริศนาในอินสตาแกรมของเธอค่ะ
ที่แม้จะโพสต์แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังแพ้นักแคปในตำนานนะคะ
สุดท้ายค่ะเธอต้องออกมาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็เคลียร์ใจกับคู่กรณีดาราสาวรุ่นพี่น้ำชาชีระนัทนั่นเองนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ของคนบันเทิงนะคะหรือว่าอุทาหรณ์ของเราเราเองนี่แหละนะ
เพราะโลกโซเชียลตอนนี้มันไปไวเหลือเกินค่ะอะไรที่มันลงโซเชียลเนี่ย
เราไม่ได้เห็นเพียงคนเดียวนะคะถึงจะป้องกันแล้วก็เหอะ
ถึงมีสองบัญชีก็เหอะแต่คนเราอะคุณมันสับสนกันได้นะ
เวลาดาราที่คุณชอบอัพภาพปุ๊บก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเลย
ว่าคนนี้อัพภาพแล้วเราก็เข้าไปดูบางทีเราเอ๊ะภาพไม่ดีเรารีบลบ
แต่หารู้ไหมจ้ะนักแคปก็แคปทันเช่นเดียวกันนะคะ
โพสต์อะไรก็มีสตินิดหนึ่งแล้วกันนะคะ